มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกแอปแบ๊วจอมกลาง
เมื่อไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งแล้วก็ไปเจอกับดารารุ่นพี่คนหนึ่งก็ทำตัวกลางใส่เขา
งานนี้เจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงทันทีว่าไม่มีทางเป็นไปได้หรอกเพราะว่างานอีเวนต์ดังกล่าวเนี่ยเต็มไปด้วยพี่น้องดาราคนสนิท
แถมยังตอบกลับข่าวลือว่าไม่มีมูลความจริง
เพราะเธอไม่มีทางทำพฤติกรรมอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ

แต่ว่าไม่ต้องมโนเขียนเองดีกว่า
เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นจริงค่ะ
ให้ดูตามความเป็นจริงแล้วกันเนอะว่า
คือทุกคนน่าจะรู้จักนิสัยคิมดีอยู่แล้วค่ะ
ก็ฝากถึงคนคอมเมนต์ก็ให้เปิดใจนิดนึงค่ะ

เรื่องนี้เนี่ยไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใดนะคะ

การวางตัวในสังคมให้คนอื่นรัก

โดนเมาส์ตลอดเลยว่าแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วจริง